ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ
กรรมการชนละทีอุสมานี

มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงครับ
ตองเอ สี่สิบแปด และเปเป้เล็ก สี่สิบเก้า ครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดเป็นคู่รองนะครับ
มาประเภทวัวเคยค้าม้าเคยขี่เลยครับ

ชนะสามแพ้สองนะครับ
คู่นี้ยักษ์ชนยักษ์เวทีสะเทือนแน่นอนนะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เอ้าไปชมวิทยา
ง มวยเทพบุตรเข่าทองคำ กระโจนรัดยัดเข่าเสียบคาอก เขาคือเกรียงไกรต่อศิลาชัย อัดกับฝ่ายน้ำเงิน

เขาคือ สิงห์สุริยา

ฝ่ายแดงเกียงไก่ต่อศิลาชัย

ปุ้ยเซียป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวยกที่สี่
ที่เวทีมวยไทยรัฐครับเพราะฉะนั้นไหลหลุด

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ สิงห์สุริยา

ชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ครั้ง

โชคดีปประมุกยกที่สี่

ครับอย่างที่เรียนไปนะครับแหมจำกลิ่นกายกันได้เลยครับ

แดงสถิติดีกว่าชนะสามแพ้
แต่ว่าล่าสุดที่เจอกันน้ำเงินชนะมาที่ลุมพินีนะครับ
มุมแดงนี่โหเก่าเหลือเกินครับต่อยมานานแล้วละครับ

หนึ่ง ขณะที่น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ค่ายเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าแถวอินธรรมราชนะครับ
หัวหน้าคณะผู้จัดการนะครับอดีตแชมป์ลุมพินีครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ในคาถาครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มี ป๋าน้อยตะวันแดงขอนแก่นหรือว่าป๋าน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้า
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับสิงห์สุริยาครับป่าน้อยนี่ถอดมงคลคนแรกชนะไปแล้วนะครับ
นั่นคือพึ่งหลวงครับเดี๋ยวดูครับว่าคาถายังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ครับ
ส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ
หนักแน่นอนนะครับอย่างที่เรียนไป ยักษ์ชนยักษ์เลยครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ
เมื่อเช้าแดงมาพอดี น้ำเงินลดไปหนึ่งปอนด์เอ้าเวทีสะเทือนแน่นอน
ติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมคู่นี้มันมีรางสังหรณ์เหมือนจะนับจะน็อกอีกหรือเปล่า
กางเกงสีแดงนี่สถิตินี้ชกมาร้อยกว่าครั้ง
เด็กนี่งานวัดสงสัยคืนหนึ่งสี่ห้าไฟล์เป็นอย่างน้อยเลย

เมื่อสักครู่นี้นะมีแฟนที่มาชมในเวทีนะ
แว่นบางระจัน คุณแว่นบางระจันนี่ตะโกนขึ้นมาเลยนะ โอ้อันนั้นละแว่นโบวี่นะโอ้โหมวยมันเหลือเกินเชิญมาเชิญมาไทยรัฐทีวีอ่านี่แฟนที่ ฮะ แว่นโบวี่เหรอ
ติดตามชมตลอดนะแว่นบางระจันหรือว่าแว่นโบวี่ ต้องขออนุญาตแว่นบางเขนก่อนนะจะมาที่นี่แม่อ้าวท่านผู้ชมกางเกงสีแดงนะครับ
เกลียงไกรต่อศิลาชัยพี่ชายของเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยนะครับ
น้ำเงินสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชธ
กางเกงสีน้ำเงินนะครับสองคู่ที่ผ่านมาพึ่งหลวง
ตองเอกกรรมนาศพลาดในยกที่ห้าครับโดนขวาตรงเข้าไป
แพ้คะแนนเปเป้เล็กต่อหลักสองไปสี่สิบ
คู่นี้ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนรงธนาจันทร์ให้คะแนนมีอาวุธสุขมี
สมบูรณ์ประภาวงศ์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์
ดูจากน้ำหนักตัวนี่น้ำเงินจะได้เปรียบนะสิงห์สุริยา
แต่ว่าดูตัวแล้วเนื้อตัวแล้วไม่มันไม่หนีกันนะ
เงินได้หนาไงได้หนาได้แน่น
คู่นี้ความมั่นคงเสียดสีแล้วไปปลายนี่ยังไง
เจ้าแดงมันดีกว่าแน่เจ้าเกียงไกร
แต่ว่าเชิงมวยความหนักความแรงน้ำเงินได้เปรียบ

ชกมาห้าไฟล์คู่นี้เจอกันมาแดงชนะสามแพ้สอง
สิงห์สุริยาน้ำเงินเป็นนักมวยนะครับ
ถ้าสุริยาสิงหมุ้ยนักบอล

รายนี้ก็โอ้ยเจอแข้งขวาโต้คืน
สิงห์สุริยาล่าสุดนี้เขาโชว์ฟอร์มสวยงามนะ

วังโดนหล่นได้นะถ้าการหล่นโดนหมัดหล่นเลยอะ
มวยเก่าเก่าเล่ายี่ห้อเลยอยู่กับเม็ดพลิกต่อศิลาชัย

การยืนระยะเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาในความมั่นคง
เสริมใยเหล็กหรือเปล่า แดงเขามั่นคงแน่นอน
มันอยู่ที่น้ำเงินนะนะ สิงห์สุริยา

อาจจะนำไปก่อนนะหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างนี้นะ
แต่ถ้าสี่ห้าจะยุบหรือเปล่า สี่ห้า

เหมือนอย่างไอ้เจ้าพึ่งหลวงใช่ไหม

ได้สองนับแล้วมาพลาดท่าแพ้เพราะกรามหัก

เลยนะ แม่ถ้านับแบบเร็วๆก็เรียบร้อย เจอเข้าไปกรามหัก บางครั้งบางทีมันก็
กรเนี่ยนายกสมาคมกีฬาไทยเนี่ยบางทีบางทีบางครั้งก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะเขาเจ้าของไอ้เจ้าผึ้งหลวง เจอแบบนี้ มันออกลูก hurt เลยแบบแม่แชมป์โลกนี่ไปกลับมันต้องอยู่กับเรานะและที่สำคัญที่สุดเนี่ย ทำให้เงินมันหายไปไปกลับนี่เป็นสิบล้านเลยนะ ครับมวยรองคู่เอกเราผ่านไป
กแรกโอ้โหทางเกรียงไกรหวดแข้งขวาต่อยขวาตาม ทางด้าน ทางด้านฝ่าย
น้ำเงินนะครับ สิงห์สุริยาหวดหวดขวาสูงโอ้โหทางด้านเกรียงไกรดึงตัวหลบทันมานี้สิงห์สุริยาเตะเกี่ยวล่างครับเกรียงไกรเสียหลัก
ล้มลงไปนอนนะครับ อะกล้องจับมาที่อุ้ยเสือป้อนะครับ

ก็ไหลหลุดเลยครับหลังจากที่
นี่แหละครับชกกับมุมแดงที่ชกอยู่วันนี้ครับ
เจ้าเกรียงไกรไม่รู้ว่ามานั่งดูหรือมานั่งแช่ง
มานั่งดูสิเออนักมวยเหมือนกันนะครับ
อุบัติเหตุบนเวทีเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอด

ยกที่สองปล่อยตัวออกมาแล้วอย่างพี่ป่าบอกเลย

เรี่ยวแรงเป็นยังไงแดงนี่คงเส้นคงวาอยู่แล้วเคยเจอมาห้าครั้ง
แดงชนะสามแพ้สองไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่หกชัยชนะจะเป็นของใคร

นี่เอาหัวใจเข้าว่าแล้วไอ้เจ้าเกียงไกรอะ

เรียกว่าไอ้ผมมันไม่มียุบอยู่แล้วอะ

ถึงจะมีคะแนนมาตรงนี้นี่
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณต้องยืนแบบนี้ยืนใกล้ๆ
ตะโกนถึงเตะก้นก็ต้องถึงกันด้วยอะ
ประเภทตะโกนถึงเตะกันไม่ถึงนี่ไม่ได้มันห่างไป
แข้งซ้ายคอยเปิดเป็นใบเบิกทางแล้วครับเกรียงไกร
พี่เลี้ยงน้ำเงินสั่งด้วยนะว่าอย่าถอย จะรอมากไปหน่อย
ต้องออกต้องเตะต้องต่อยนะครับ ถ้าไม่เตะไม่ต่อยไม่ได้เลยล่ะ

บางทีนะต่อยสนุกนะเคยได้สองหมื่นนะ
คุณชัยบอกวันนี้คุณต่อยสนุกมากเจ็บมากเอาคุณเอาไปห้า

ค่าตัวสองหมื่นเท่าเดิมอย่าไปจำมันค่าตัวห้าหมื่นไม่ได้นะ
ตัวสองหมื่นให้โบนัสไปอีกสามหมื่น อ่าดูขยับเดิน
เมื่อสักครู่คุณทงชัยเดินไปที่มุมน้ำเงินเลย
บอกให้ขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้หน่อย
ซ้ายคอยยับ ขยับ

มันขยันเต้นมากไปหน่อยนะ

ดูครับไม่ได้มาเอาแข้งซ้ายเตะ

ตัดล่าง เปี้ยงเปี้ยงนี่ตัดล่างคืน

เจาะยางกันอย่างเดียวตอนนี้นะต่างฝ่ายต่างเจาะยางนะ

สงสัยต้องไปลุ้นกันไปไปครับ

ชั้นเชิงได้ความคล่องตัว

ขยับเผลอนิดเดียวตีนซ้ายมาเลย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

ว่ากันว่าตอนศิลาชัยนี่ถูกโฉลกกับศึกยอดมวยไทยรัฐมากเลยนะ อ่า

ครับรองผู้เอกเรานะครับผ่านมาแล้วยกสองนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
ทางด้านสิงห์สุริยาเดินเข้าหาที่ต่อยหมัด

เกรียงไกรก็เตะขาเจาะยางครับ
ตามสไตล์ของนักมวยที่มาจากแคมป์ต่อศิลาชัยแล้วอยู่แล้วนะครับ

ขว้างกระจกนี่ไม่ได้ขว้างกระจกรถชาวบ้านนะครับ หมายถึงต่อยหมัด ขว้าง กระจกครับ อ้าวครับครับ ต่อยหมัดครับ
คุณกาซิมันจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ คู่รองนะครับตามต่อยกที่สามดุเดือดเหมือนเดิมครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สามสถานการณ์นี้น่าจะเข้มข้นแล้วสองยก ยังออกอาวุธกันนี่ยังไม่ยังไม่เข้มข้นแต่ก็สองเท่ากับ ในคู่ที่สองเลยนะครับ

เขาบอกมวยใหญ่มันช้าแต่คู่นี้มันไม่ช้า

ยกนี้มาบีบบีบให้แดงเดินยากนิดนึง

จำได้หมดแล้ว

เปี้ยงครับตัดล่างตามด้วยแข้งซ้าย

วุธออกสวยงามสิงห์สุริยาเนี่ย จอกอืม

พอออกมาแล้วมันโชว์แล้วมันสวยนะ
ตัวใหญ่ออกอาวุธได้เพลียวใช้ได้
เป็นฝ่ายตั้งรับเลยนะครับเกียงไกรโดนหมัด

มีแข้งขวาสวนสลับด้วยสิงห์สุริยา
บวกศอกเข้าไปเมื่อสักครู่ไม่โดนเนี่ย
อาวุธได้สวยเลยนะน้ำเงินเนี่ยดูพี่ป่า
ออกแล้วออกเป็นชุดเลยนะเนี่ย ดูดูโดนแต่ละหมัดโอ้โหดูครับ หนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินนะเจาะยางหนึ่ง
หนึ่งสองไม่ออกมาเขียมเอาไว้
ออกยกสามนี่ออกแล้วเป็นชุดออกน่ารักเลยนะ

ตอนนี้มาเจ้าเกียงไกรต้องเดินบ้างแล้วนะ
นิ่งมาเฉยมารอยางจะแฟบหรือเปล่า
มีเตะขาต่อยหมัดตัดลำตัวออกเป็นชุดสวยงาม

เหนื่อยเหมือนกันนะสิงห์สุริยา

เล่นเป่าใหญ่เลยนะสิงห์สุริยา

อาวุธหลากหลายเลยนะน้ำเงิน
อยู่ที่ความพลาดทรหดแล้วตอนนี้

ยังขยับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาสิงห์สุริยา

แต่ว่ายางไม่แฟบนะ

โต้ขวานี่ใช้งานได้เลยนะ ทั้งแข้งทั้งหมัดออกแต่ละอย่างมันหวาดเสียวอันตรายเหลือเกินนะ
เสียงดังฟังชัดเลยนะครบเครื่องเลยถ้าอยู่ในเวทีนะจะเห็นว่าชัดเจนนะ
ไม่ตกเกียงไกร หมัดขวาเตะขวาความแรงของไอ้เจ้าสิงห์สุริยาเหลือเกินเลยนะ
โอ้แต่ว่าเกียงไกรมันก็มั่นคงนะ
สามยกนี่ภาพช้ายกที่สามโอ้โหนี่เตะล่างฮะ

สิงห์สุริยามีอาการสะดุ้งนี่นี่มาเป็นชุดเลยสิงห์สุริยาต่อยหมัด
ปวด ต่อยหมัดซ้ายขวาแล้วก็เตะขาครับ
เกียงไกรโดนขาก็มีอาการเหมือนกัน อ่า

แลกกันแต่ว่าไม่เกรงศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่ครับ

ใครที่เป็นโรคหัวใจนี่ปิดตาครับ

แหม่ต่อยแบบนี้มีโอกาสที่จะลงทั้งคู่นะครับ

ซัดกันไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยนะครับ
เอาละครับตามต่อยกที่สี่ครับ

ท่านผู้ชมต้องชื่นชมทางเทพธรรมะเลยนะพี่ปาก
จะขึ้นยกสามนี่ไปติวเข้มให้น้ำเงินเลย

พอหมดยกสามจะขึ้นยกสี่มาที่มุมแดงอีกแล้ว
อย่าไปดูนะครับว่าเทพเชียร์ใครเชียร์ทั้งสองฝ่าย
คือหนึ่งในทีมงานนะเขาต้องการลุ้นให้มวยนี่สนุก ใช่
โดยเฉพาะตรงนี้โปรโมเตอร์ทรงชัยจะกำชับตลอดเลยนะ
ไม่ได้สนใจใครแพ้ใครชนะ ต้องชก สนุกไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ ได้
ไปกำชับทีมงานถ้ามันเต้นกันเอาเทพธรรมะออกไป

ตีแล้วนะไอ้เจ้าเกียงไกรต้องเดินเลยนะเปิดเกม
วงใน เด้ง เข่า ขวาต้องชวน ทะเลาะ ในแล้ว
ตอนนี้เริ่มเปิดเกมแล้วครับเกียงไกร

แล้วท่อนแขนขวาของแดงนี่แข็งแรงมากเลยว่าล็อกอยู่เลย

พยายามจะสอดในสู้เลยนะครับตอนนี้
แม่พละกำลังนี่ถ้าน้ำเงินไม่ยุบนี่

ล็อกสู้ในเลยสิงห์สุริยา
จิตหัวใจแดงเกินร้อยอยู่แล้ว
เริ่มจะตีเหน็บได้แทงเหน็บได้

แข้งยาวแข้งยาวเลย

เดินจี้ติดแล้วนี่ไง

ต่อยถูกวิธีนะออกมายกนี้นะ
พยายามโต้เข่าพยายามโต้เข่า

เดินตลอดได้หรือเปล่าเจอศอก
เจอศอกเอาพลิกเหลี่ยมหักเอา

เข้าขวาตีพยายามโต้สิงห์สุริยา
สิงห์วิทยานี่ก็สู้ทุกเม็ดสู้ทุกดอก

ยกปลายยกปลายยก

แทงแหลม โก่งแล้วแทง จับ
ตีตีไม่ตีตีไม่ตีตีไม่ตี
ตีไม่ตีปลายยกนี่สำคัญมากละ

เหลี่ยมสุดท้ายนี่สำคัญมากท่านผู้ชม
ขวายังเด้งตีอยู่สิงห์สุริยาว่ายังไงอ้า

โอ้โห สมกับเป็นรองคู่เอกจริงๆ

ยกนี้มาหนีไม่ได้ต้องสู้ในแล้ว
น้ำเงิน วางแข้งขวา
อย่าหมดนะแดงนี่ชวนทะเลาะใน

ตีเหน็บเกียงไกรฝ่ายแดงสิงห์สุริยา
ฝ่ายน้ำเงินว่าอย่างนั้นในช่วงปลายอีก

ต้องว่ากันต่อในยกสุดท้าย
ใน วิ่งเข้าไปโดดแทงซ้ายเห็น
เห็น หมดยกซะก่อนเลยเดี๋ยวว่ากันยกสุดท้าย

ที่ภาพช้ายกที่สี่ครับทางด้านเกียงไกรนี่หัก
ทางด้านสิงห์สุริยาเสียหลักล้มลงไปนอน ครับ

จะกระโจนเข้าหานะครับ ไปไม่ถึงครับ
เกียงไกรนี่เดินเข้าหาปั้มตีเข่าในไล่บี้ตลอดเลยนะ

ผ่านไปสี่ยกนี่ตื่นเต้นเร้าใจเลยนะครับ
ยกสุดท้าย ใครที่ปวดหนักปวดเบาอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำนะ ครับ
มุมแดงบอกว่าจับตาดูผมให้ดี จะเร่งเฮือกสุดท้ายครับ
ติดตามครับทันไม่ทัน
ชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับยกที่ห้ายกสุดท้าย

แล้วน้ำเงินสิงห์สุริยา

ยกสี่ออกมาสู้ใน ยกห้าว่ายังไงครับ

แม่ไปหลงเวหลงเหลี่ยมหลงลายไปในยกที่สาม
เข้าไม่ติดเข้านอกออกในผิดจังหวะ
พยายามต่อนะครับเกียงไกร
แต่ว่าถ้าไม่กล้าเดินนี่อาจจะโดนแข้งได้นะ เน้นวงในมัน โดนแข้งขวาดิ
จุดเปลี่ยนนี่มันเห็นเลยคุณทรงชัยเดินเข้าไปสั่งน้ำเงินเลยตอนหมดยกสอง
แต่ว่าบอกออกอาวุธอย่างนี้ไม่ได้ต้องเดินเข้าไป
อาวุธของไอ้ฝ่ายสิงห์สุริยามันแรงเหลือเกินนะ
น่ารักด้วยไง ออก แล้วสวย เลยนะยกสามอะ ทั้งแข้ง ทั้งหมัด
แถมมีแข้งขวาคอยสาดเจอซ้ายคืนด้วยขวาเห็นไหมเตะไปเต็ม
เต็มโต้คืน เดินไวรับแข้งเดินไว
ไปเสียจังหวะนิดเดียวพอแทงเข้ามานี่เสียงเฮมาเลย

ยุ่งดิ พยายามจะพลิกเหลี่ยมพยายามลูดมาเกียงไกร

รอความต่อเนื่องจากกางเกงสีแดง

เด้งเด้งขวาเอาเฮแรงเฮแรง
ด้งขวาขวาตีอ่าขวาตี
อ้าวเกี่ยวเหมือนกันนะทำท่าวุ่นวายนะครับคุณผู้ชม

หนึ่งนาทีกว่ามีผลนะ

ยับมาเจอตัดล่าง
เดินแข้งขวาติดบัง

ติดมาเดินมาหนีไววิ่งหนีเลย

ตีซ้ายยัดไส้
ในช่วงปลายยกอีกหนึ่งนาที

ต้องเดินต่อขยับ

เจอคาไว้อย่างนี้ตั้งกำแพงเอาไว้อย่างนี้

ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แบบนี้
มันรับเยอะอาวุธความจะแจ้งต่างๆนะ

ดูมันยังเตะไปเรื่อยเตะไปเรื่อยออกไปเรื่อย
เดินจริงแต่มันเดินมันทำไม่ได้จัดนะไอ้เจ้าเกียงไกร

ล็อกเลยปลาย ยก ใกล้ จบ นะครับ เออ เข้า กอ เลย
คุณผู้ชม นี่คือมวยคู่รองในวันนี้นะครับ
ถ้าจะไปดูหน้าจากเพชรพลิกต่อศิลาชัยนี่บอกไม่ได้นะ
แพ้ชนะนี่ไม่เคยออกอาการอะหน้าเดียวเลยยิ้มตลอด
นี่ออกฝีมือเลยออกเหลี่ยมเลยนะครับ
อ่าแล้ว หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายมาดีอกดีใจเลย
ไอ้เจ้าสิงห์สุริยานะครับ ได้เวทนิดนึงนะวันนี้

แต่น้ำหนักต้องขออีกนิดนึง ต้องอยู่อยู่ที่น้ำหนัก

แล้วฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์สุริยาครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ไปเสียในยกที่สามครับเข้าไม่ติดเลยก็เลยแพ้ไป